เชื่อไหมว่าน้ำแข็งถังเดียวกับอุปกรณ์ที่คุณหาได้ในบ้าน

วิธีที่ทำให้พัดลมที่ไม่มีไฟให้หมุนเอง
ทีแรกเอาน้ำแข็งใส่น้ำ

แต่พอดูภาพแล้วนึกเหตุผลไม่ออก

นึกเหตุผลไม่นี้ไม่ได้ไม่ออก

คลิปนี้คนไปดูเป็นสองล้านแล้ว
เขาอยากจะช่วยประหยัดค่าไฟได้ใช่ไหม

โอ้โหถ้าอย่างนั้นแล้วก็การไฟฟ้าหนาวล่ะเจอน้ำแข็งถังนี้เข้าไป

ใช่ แต่คุณผู้ชมครับคอนเทนต์ล้วนๆ มีคนเอาไปทำแล้ว ไม่จริง ไหมคะ แล้วมันได้ไหม
คนนี้บอกเนี่ยอาจารย์ออสวีรชัยพุทธวงศ์จากเกษตรศาสตร์เนี่ย
บอกว่ามายากลล้วนจ้ะคอนเทนต์ล้วนจ้ะ
หลักวิทยาศาสตร์แล้วมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
น้ำน้ำแข็งโซดาถ่านไฟฉายไม่กี่ก้อน
มันจะผลิตกระแสไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้ยังไงนะฮะ
อะแม่มีเสียงอาจารย์ออสไหม

พูดง่ายๆก็คือการเล่น พูดง่ายๆก็คือการเล่นกลธรรมดานี่เองนะครับ
คือถ้าไม่ทดลองเองเหมือนเขาก็จะไม่รู้คำตอบ
แต่ว่าโดยหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
พัดลมเนี่ยจะใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
ที่น้ำน้ำแข็งน้ำโซดาแล้วก็ถ่านไฟฉายไม่กี่ก้อนใส่ลงไปแล้ว
จะผลิตไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เพื่อที่จะให้พัดลมเนี่ยหมุนเนี่ย
อืมเห็นไหมนี่คำตอบวิทยาศาสตร์ชัดเจนค่ะ ใช่ครับ
ไม่มีเหตุผลอะไรที่มันจะเกิดกระแสไฟได้เลย
ไม่ต้องไปลองนะเสียดายเกลือ เออ เสียดายน้ำแข็งด้วย ค่ะ
หาคำตอบมาให้แล้วคุณผู้ชมแต่คลิปนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกจั่วหัวมีความหวัง